เกิดขึ้นที่ท้องที่สพคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ต้องมีการหามศพชนะสูตรศพกันกลางดึกเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือลูกชายของผู้ตายอายุยี่สิบปีเนี่ย
เขาติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของคุณพ่อ
คือใบมรณบัตรที่ถูกส่งตัวมาจากเชียงคาน
คือศพถูกส่งมาจากเชียงคานที่เลยนะคุณผู้ชม
ใบมรณบัตรระบุสาเหตุการเสียชีวิตคือ
มะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ
แต่วันที่มีการรดน้ำศพลูกชายของผู้ตายบอกว่า
ไปเห็นที่ศีรษะของพ่อเลือดไหลไม่หยุดเลือดไหลออกมาเยอะมาก
ก็เลยสงสัยว่าคุณพ่อถูกทำให้ตายก็คือถูกทำร้ายหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าได้ข่าวว่าพ่อกับเมียใหม่
ก็คือแม่เลี้ยงของตัวเองเนี่ยมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง
เรื่องของการแย่งร้านร้านขายเบียร์สดที่เชียงคานที่เลย
ก็เลยอยากให้ตำรวจส่งรถกู้ภัยมารับศพคุณพ่อหน่อย
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
เขาก็เลยส่งรถมารับศพนายพิสิทธิ์ตันตระเวนิสอายุสี่สิบเก้าปี
ที่สาราสวดอภิษฐรรมศพภายในวัดประยูนธรรมาราม
เพื่อส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
โดยระหว่างที่กู้ภัยเข้ามาช่วยยกศพ

ก็ช่วยเคลื่อนย้ายศพของคุณพ่อออกจากโรงเย็น
เพราะเพิ่งได้รับโทรศัพท์คุยกับคุณพ่อวันเดียวก่อนตาย

พ่อโทรศัพท์มาบอกว่าไม่อยากเสียร้าน
คือร้านเปิดเป็นร้านขายเบียร์สดที่เชียงคานในจังหวัดเลย
เพราะเกรงว่าภรรยาใหม่จะแย่งไป
พอรุ่งขึ้นเท่านั้นแหละค่ะพ่อกลับกลายมาเสียชีวิต

รถกู้ภัยนำศพคุณพ่อมาส่งที่วัดที่ลำลูกกาปฐุมธานี
พร้อมกับใบมรณบัตรใบรับรองจากโรงพยาบาลว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของคุณพ่อคือมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ
แต่วันที่มีการรดน้ำศพอย่างที่บอกไป
พบว่าศีรษะของคุณพ่อคือมีเลือดไหลออกมา
ก็เลยติดใจว่าพ่อตายเพราะมะเร็ง
หรือพ่อตายเพราะว่าถูกทำร้ายกันแน่นะคะ
ลูกชายของผู้ตายเนี่ยก็ติดใจอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่อง
ของการรับศพออกจากโรงพยาบาลเชียงคาน
เพราะว่าผู้ตายเสียชีวิตในบ้านพัก
คือบ้านพักเปิดเป็นร้านขายเบียร์สดค่ะ
เสียชีวิตภายในบ้านพักแล้วเอาศพไปที่โรงพยาบาลเชียงคาน
โรงพยาบาลเชียงคานตอนนั้นก็ไม่มีญาติ
ที่เป็นผู้สืบสันดารไปติดต่อขอรับศพ
แต่โรงพยาบาลกลับส่งศพคุณพ่อมาที่ปฐุมธานี
พร้อมกับใบมรณบัตรก็เลยสงสัยว่า
เอ๊ะไม่มีคนไปรับศพแล้วส่งศพมาแบบนี้มันได้ด้วยเหรอ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรื่องนี้ติดตามความคืบหน้ากันต่อนะคะ